นอกจากคุณบอยทะกลเกียรตินั่นเองค่ะ
เขานำละครกลับมาเสนอแง่มุมชีวิต

ชื่อเรื่องว่าผ้าห่มพื้นสุดท้าย
โอ้โหเข้ากับอากาศตอนนี้อยากห่มผ้าห่มจังเลย

ได้เลิกดีจัดงานแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผลงานล่าสุดของเจ้าพ่อละครเวที

เริ่มต้นละครเวทีน้ำดีเรื่องนี้นะคะบอกว่า
ตั้งใจเลยล่ะจะหยิบเอาเรื่องราวของทหารวีรบุรุษรั้วของชาติ

ก็หวังแหละจะให้คุณผู้ชมได้สัมผัสมุมมองหน้าที่
แล้วก็ความเสียสละของทหารไทยและครอบครัว
ซึ่งทุกคนก็จะเชื่อมโยงกันด้วยความรักหลากหลายรูปแบบนะคะ
ความรักแบบหนุ่มสาววัยเรียน

ความรักอันลึกซึ้งของพ่อกับลูกสาว
และความรักแบบแม่กับลูกชายนั่นเองค่ะ
โดยก็ได้คุณสันติต่อวิวัฒน์นะคะ
นั่งแท่นผู้กำกับและกิติเชี่ยววงสกุลค่ะ
รับหน้าที่เขียนบทนั่นเองนะคะ
พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมือมาร่วมถ่ายทอดเรื่องราวสุดประทับใจมากมายค่ะ
นำทีมมาโดยคุณอ้นสารวุฒิโออนุชิตฟรอยนัทพงศ์
เหมียวปวันรัฐดิวอริสราสาวดิวมาเล่นละคร เวทีครั้งแรกเลยนะเนี่ยมาเริ่ม ต้นจาก เนี่ยฮะ ครับ
ชาช่ารำนรงค์คุณอ้นกรกฎแล้วก็จูเนียกรวิทย์นั่นเอง
ซึ่งทีมผู้สร้างและนักแสดงก็มุ่งหวังแหละ
ละครเวทีเรื่องนี้นะคะอยากจะให้คุณผู้ชมได้รับรู้ถึงความเสียสละอันยิ่งใหญ่ของทหารให้มากขึ้นนั่นเอง
แล้วก็จะได้เข้าใจแง่มุมชีวิตของทหารว่าทุกครั้งที่เขาออกปฏิบัติหน้าที่
นั่นคือความเสี่ยงเพื่อรักษาชาติบ้านเมืองของเราเอาไว้ค่ะ ก็เถียงเถียงกันเกี่ยงกันอยู่ ผ้าห่มผืนสุดท้ายแปลว่าอะไร ผ้าห่มผืนสุดท้ายถ้าเผื่อสำหรับทหารคือธงชาติ นะครับ ก็คือเอ่อ เมื่อทหารเสียชีวิตแล้วก็ก็คือจะเอาธงชาติเนี่ยไปห่มกับโลงศพ เรื่องราวเรื่องนี้ ละครเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องราวของ ของ รั้วของชาตินะครับ แต่ว่า
จะนำเสนอในแง่มุมที่เขาเป็นมนุษย์นะครับ
แล้วเขาก็มีความรักความผูกพันกับคนต่าง

แต่ว่าเขาเป็นคนที่คอยปกป้องเรา
ให้เราอยู่อย่างมีความสุข

แล้วก็มีครอบครัวเป็นทหารเยอะ

คนมนุษย์ปกติกับคำว่าทหาร
ซึ่งนำเสนอโดยหลายคนในหลายครอบครัวหลายชีวิต
ก็คิดว่าเป็นเรื่องที่สนุกมากเรื่องหนึ่ง

คงนิ่งกันไปแล้วก็คงได้คิดอะไรต่อ

ละครเรื่องนี้เนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับบอกให้เรารู้ว่า
คือระหว่างที่เราสุขสบายเนี่ย

ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นแค่หน้าที่การงาน

ที่จะทำเพื่อเพื่อพวกเราให้อยู่กันอย่างเพื่อให้พวกเราอยู่กันอย่าง สุขสบาย ละครเวทีผ้าห่มผืนสุดท้ายเนี่ยพร้อมจะนำเสนอเรื่องราวที่จะทำให้คุณผู้ชมนั้นซาบซึ้งไปกับเรื่องราวชีวิตและความเสียสละ
ของทหารไทยและครอบครัว ใครที่อยากจะไปสัมผัสแง่มุมของชีวิตทหารผู้เป็นรั้วของชาติให้มากขึ้นนะคะ ไปติดตามละครเวทีเรื่องนี้กันได้ จะเปิดการแสดงให้ชมแล้ววันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ ที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าดูเรื่องนี้แล้วก็จะอุ่นนะ
อุ่นใจที่มีรั้วของชาติแบบนี้
ดูแลประเทศไทยกันไปต่อไปนาน